ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมทุน ความรัก คนมีคู่ คู่รัก คู่ครอง มิตรต่างเพศ

ส่วนคนโสดเป็นโอกาสดีที่จะได้ออกบ้าน
ไปช่วยกิจกรรมสังคมต่าง
ไปท่องเที่ยวหรือแม้แต่ไปทำบุญทำกุศล
จะได้พบเจอคนที่ถูกใจแบบรักแรกพบ
สุขภาพระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ
การติดเชื้ออาหารเป็นพิษ
และอาจเกิดอุบัติภัยกับบุตรหลานเด็กเล็กในความดูแล
จึงควรเก็บของมีคมอาวุธหรือของอันตรายให้ไกลพ้นมือเด็ก
การเงินต้องลงทุนลงแรงทุ่มเท
เหนื่อยกว่าเดิมกว่าจะได้มา
ควรระวังเรื่องรายจ่ายซึ่งยังไม่ลดลง
บางครั้งมีรายจ่ายเพราะความรักหรือคนรักเป็นเหตุด้วย
การงานจะเหินห่างจากผู้ใหญ่หรือผู้เมตตา
จะผิดหวังเรื่องเงินค่าตอบแทนเพื่อนร่วมงาน
หรือผู้ใต้บังคับบัญชาก็เกรงใจน้อยกว่าปกติ
จึงควรใช้วิธีโอนอ่อนประนีประนอมเป็นพิเศษ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์